ส่วนช่วงนี้เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มสตรีม

แล้วก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่หน้าร้อนเนี่ยจะเล่นกันอย่างสนุกสนาน

อ่าแล้วก็ใครที่ชื่นชอบการเล่นน้ำหรือว่าสัมผัสธรรมชาตินี่นะ

เพราะว่าที่ท่องเที่ยวหน้าร้อนมันมีเยอะ
แต่พวกเรานี่นะมีแต่เรื่องน่ารักมาฝากคุณผู้ชม
หน้าร้อนแล้วเกี่ยวอะไรกับน่ารัก
อ้าวเพราะว่าน่ารักมักมาตอนหน้าร้อน

เอาเป็นว่าอย่างนี้พาไปเที่ยวกันเลยดีกว่า
เพราะว่าที่จังหวัดนี้คุณผู้ชมมหาสารคาม
เขามีแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่า
ใครที่ชื่นชอบธรรมชาติแล้วก็อยากไปเล่นน้ำนี่นะ
มันเหมาะมากที่วรรณอุทยานชีหลงค่ะ
ที่นี่นะเขามีบรรยากาศที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติกว่าร้อยไร่ ฟินกันสุดๆแน่นอน นี่

ไปกันเลยค่ะที่วรรณอุทยานชีหลงตำบลท่าขอนยาง
อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเด้อ
พี่น้องเด้อ เออแมน เอออีสานเด้อ

พายเรือขยักขยักขยักขยักเข้ามาอีกนิดขชิดเข้ามาอีกหน่อย

พายเรือขยักนี่แบบนี้ ค่ะเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่วรรณอุทยานชีหลงเนี่ย
เขาจัดขึ้นมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาคลายร้อน
กินลมชมวิวชมธรรมชาติ
หรือที่เรียกได้ว่าการล่องเรือแคนู
ใช่นะคุณผู้ชมนะได้เรียกว่าได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบใกล้ชิดเลย
แล้วก็ได้ดูปลาที่แหวกไหว้ในน้ำใสกันแบบใกล้ชิดเหมือนกัน

ฟินคือแบบมีความสุขขั้นสุดเลยนะคะ ใช่
พื้นที่ในวรรณอุทยานฉีหลงแห่งนี้นะคะมีกว่าร้อยไร่
ท่ามกลางต้นไม้แหมกไม้ลำทานแหม่น้ำท้องฟ้า
เรียกว่าคือทุกอย่างนี้มีความเป็นธรรมชาติ
คุณผู้ชมไปแล้วเหมือนจะอยู่อีกโลกนึง
ใครที่แบบเครียดอยู่แหมเจอแต่ป่าปูนเจอแต่หมอกควัน
คือมาที่นี่แล้วคุณจะลืมโลกแล้วจะมีความสุขสุดไปเลยนะคะ
กิจกรรมเอาตามใจชอบจะพายเรือก็ได้
หรือใครบอกว่ายังฟินไม่สุดนี่จะกระโดดกระโดดลงเล่นน้ำก็ไม่ว่ากัน อ๋อโดดลงไปเล่นน้ำได้นะ
แบบนี้แบบนี้นี่เขามีเสื้อชูชีพให้นะ ใช่ต้องมีเสื้อชูชีพด้วยนะครับจะลงไปเล่นลงเล่นน้ำอะเนาะ ใช่ค่ะ
ความปลอดภัยก็ต้องมาคู่กับการท่องเที่ยวที่แฮปปี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกที่หนึ่งเลยที่เรา
ขอแนะนำให้คุณผู้ชมไปเที่ยวในช่วงหน้าร้อนนี้
จำชื่อไว้ดีๆวณอุทยานชีหลงอยู่ที่ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
และพ่อแม่พี่น้องรับรองว่าติดอกติดใจกันอย่างแน่นอน
ไปสัมผัสธรรมชาติแบบนี้บางคนนี้อาจจะแบบอุ๊ยถ้าจะไปทะเล ไปไปแบบพายเรือแบบนี้
หรือไปเล่นอะไรนะบานาน่าโบ๊ทมันอาจจะรู้สึกแบบอุ๊ยมันไกลมันทะเลบางคนจะกลัวทะเลไง ครับ
แต่เนี่ยมาอยู่ในแม่น้ำลำทานความรู้สึกอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ บรรยากาศ มันก็ร่มเย็นใช่